เท็จจริง ถ้าพบว่าบกพร่องจริงก็พร้อม
จะจัดการขั้นเด็ดขาดไม่มีละเว้นค่ะ
พลตำรวจตรีถากูล นทีศรีผู้บังคับการตำรวจภูธร
จังหวัดนครราชศรีมาได้มีคำสั่งย้ายห้าเสือ
สถานีตำรวจภูทรจอหอประกอบด้วยพันธุ์ตำรวจเอกสมศักดิ์

พันธุ์ตำรวจโทสูงศักดิ์จันทเมนชัย
รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปราม
พันธุ์ตำรวจโทจุนทะจันทนรองผู้กำกับการสืบสวน
พันธุ์ตำรวจตรีนรงกรหาทรัพย์สารวัตรป้องกันปราบราม
และพันธุ์ตำรวจตรีมณฑลหงกลางสารวัตรสืบสวน
โดยให้ทั้งห้านายไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการ
ตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมา
โดยขาดจากหน้าที่และตำแหน่งทางสังกัดเดิม
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโดยไม่มีกำหนด
กว่าจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนแล้วเสร็จ
นอกจากนี้ยังมีคำสั่งให้พันธุ์ตำรวจเอกดำรงรอดโพทอง
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชศรีมา
ไปรักษาการตำแหน่งผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจอหอ
รวมทั้งเป็นหัวหน้าชุดสอบสวนข้อเท็จจริงด้วย

จะดำเนินการอย่างเด็ดขาดทันทีโดยไม่มีละเว้น
พร้อมกันนี้ยังรายงานพลตำรวจโททวิชชาติพละศักดิ์
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามแล้ว
ยืนยันว่าไม่มีการช่วยเหลือแน่นอน
ส่วนผู้ต้องหา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คนถูกแยกควบคุมตัวไว้ที่ สาม โรงพัก
ประกอบด้วยสถานีตำรวจภูทรเมืองนครราชศรีมา

และสถานีตำรวจภูทรปักทงชัย
เพื่อจะรอส่งสารในวันจันนี้
เมื่อวานนี้ทหารจากกองทัพภาคที่สองร่วมกับตำรวจฝ่ายปกครอง
ส่วนที่กำลังปิดล้อมจับบ่อนการพนัน สาม จุด

และบ้านพักใกล้กับสนามแข่งรถจอหอตำบลจอหอ
อำเภอเมืองนครราชศรีมา
สามารถจับกลุ่มนักพนันชายและหญิงได้รวม หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน
พร้อมด้วยของกลางอีกหลายรายการ
ก่อนจะควบคุมตัวนักพนันทั้งหมดไปสอบสวนในค่ายทหาร
โดยไม่ส่งตัวให้ตำรวจท้องที่ดำเนินการ